ท่านผู้ชมครับมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสามศพบาดเจ็บอีกสิบเก้ารายนะครับ
คือเวลาเดินทางเนี่ยบางทีเราก็มักเลือกเดินทางกลางคืน
จะเป็นการโดยสารรถสาธารณะหรือว่ารถส่วนตัวก็แล้วแต่

ใช่บางทีออกตอนดึกได้ถึงตอนเช้าอะไรอย่างนี้
คือมันก็ได้แหละแต่มันต้องระวังจริงนะโดยเฉพาะคนที่เป็นคนขับนะครับ
เมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับในท้องที่ของสพเกาะคานะฮะ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถตู้ไปชนท้ายรถบรรทุกบนถนนพระหลโยธิน
พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลนาแส่งอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
นี่ฮะ ดูรถตู้ดิ ชนท้ายรถบรรทุกอะ นะ คือข้างหน้าเนี่ยแบบเละเลยนะครับ โอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณดอยตัดช่วงหลักกิโลเมตรที่หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ
เป็นรถตู้ของเทคโนโลยีหมู่บ้านครูจังหวัดลำพูนสภาพด้านหน้าพังยับเยินเลยนะครับ
ในรถตู้พบว่านายเตชินพฤษโพทองอายุสามสิบสี่ที่เป็นคนขับกับผู้โดยสารทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ
เป็นเด็กนักศึกษาอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปีที่นั่งกันมา สิบเจ็ด คนเนี่ย บาดเจ็บกันไป สิบสี่ คน
อาการสาหัสหกคน แล้วก็เสียชีวิตสามศพด้วยกัน
ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนางสาวบุษกรแซ่หลิวอายุสิบเจ็ด นางสาวชนทิชาแดะยีอายุสิบแป
แล้วก็มีนางสาววิสุตราอายุสิบเจ็ดปีนะครับทั้งหมดเป็นนักศึกษาของเทคโนโลยีหมู่บ้านครูจังหวัดลำพูน
ด้านหน้ารถก็พังยับเยินเหมือนกันในรถมีคนเจ็บอีกห้าคนเป็นพ่อแม่ลูกกัน
ห่างออกไปเล็กน้อยมีรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกข้าวโพดมาเต็มคันรถจอดอยู่ในสภาพท้ายรถมีร่องรอยถูกชนนะ
กู้ภัยก็ช่วยนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลเกาะคา
จากคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็การสอบสวนของเจ้าหน้าที่
ในการอธิบายเรื่องราวตีหนึ่งเมื่อคืนนะครับที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุ
ก่อนเกิดเหตุนายสมยศทองศรีอายุห้าสิบหกกำลังขับรถบรรทุกสิบล้อ
บรรทุกข้าวโพดเต็มคันรถเลยอยู่เลนซ้ายเขาบอกว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ถนนมันค่อนข้างมืดแล้วก็เป็นช่วงขึ้นดอยด้วยปรากฏว่ามีรถตู้ที่นายเตชินพฤษ
ซึ่งเป็นอาจารย์ของเทคโนโลยีหมู่บ้านครูเป็นคนขับ ขับตามหลังมา ด้วยความเร็ว
แล้วก็พุ่งชนท้ายอย่างจัง แบบนี้ครับ ชนท้ายเข้าไปเลย แบบเละเลย
ใช่คือด้านหน้ารถตู้นี่แบบ โดยเฉพาะฝั่งซ้ายนะ พังยับเยินหมุนขวางถนนด้วย
นักศึกษาหญิงที่นั่งอยู่เบาะข้างคนขับสองคน เบาะข้างหน้าข้างคนขับ เสียชีวิตคาที่
มีนักศึกษาหญิงที่นั่งอยู่ที่ห้องโดยสารติดกับประตูรถ เสียชีวิตอีกหนึ่งศพ
ส่วนคนขับกับนักศึกษาที่อยู่ในรถอีกสิบสี่คนบาดเจ็บ
มีภรรยากับลูกชายอีกสามคนสองขวบเจ็ดขวบแล้วก็แปดขวบนั่งมาด้วย
พุ่งมาชนอีก ใช่มันมืดอะ บอกว่าหักหลบไม่ทัน
จุดเกิดเหตุเนี่ยพอมาถึงก็เห็นรถตู้ชนท้ายรถสิบล้อแล้วรถตู้ก็จอดขวางถนนอยู่
พยายามหักหลบแล้วแต่ไม่พ้น รถเก๋งก็เฉียวชนท้ายรถตู้เสียหลักพุ่งไปชน
แท่งปูนขอบทางอย่างจังภรรยากับลูกชายคนขับรถบาดเจ็บ
นายสมยศคนขับรถสิบล้อบอกว่าเขาขับรถอยู่เลนซ้ายเขามองผ่านกระจกหลังเขาเห็นแล้ว
เห็นแสงไฟหน้าจากรถตู้เนี่ยส่องตามหลังมา
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงรถชนท้ายรถเขาอย่างจัง
ซึ่งคาดว่าคนขับน่าจะพยายามหักหลบหลังรถของเขา
แต่ไม่พ้นด้านซ้ายของรถตู้ ที่เป็นด้านหน้าฝั่งซ้าย

รถวิ่งขึ้นเขามาเนี่ยผมล้อซ้ายมาเนี่ย
แล้วพอดีรถตู้เขาไม่รู้เป็นอะไรนะเขามาเลนเดียวกับผมอะ
แล้วอึกอักเขาไม่ได้เบรกเลยเขาก็กระชากออกเลย
คือพี่ขี่ขี่ตามมาเลนเลนซ้าย

ผมมองกระจกหลังแล้วก็มาเลนเดียวกับผมแล้วก็มาแรง
แล้วพอดีจวนตัวปุ๊บเขาก็กระชากโยกออกขวา ไม่ได้เบรกเลย
คันที่สามเนี่ยนายสมชาติก็บอกว่ากำลังพาภรรยากับลูกชายอีกสามคน
ขนข้าวของมีสีทาบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ
จะย้ายบ้านจากเชียงใหม่ไปอยู่กรุงเทพ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถตู้ชนท้ายรถสิบล้อแล้วขวางถนนอยู่
เขาหักหลบแต่หลบไม่พ้นคือมันไม่ทันแล้วอะ
ภรรยากับลูกชายก็เลยได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนตัวเองเนี่ยสีทาบ้านที่ตัวเขาขาวเนี่ยค่ะ
มันหกเลอะเต็มตัวเลยตอนแรกเขาตกใจนึกว่าเลือดมันเป็นน้ำน้ำไง

จะย้ายบ้านแล้วก็จะไปกรุงเทพกันย้ายจากเชียงใหม่
ทีนี้มันมีถังสีด้วยไงสีขาวจะไปทาบ้าน
พอจังหวะชนเนี่ยสีมันหกใส่เด็กอะ
เราก็มันมืดเนอะเอาคำไปนึกว่าเลือดไงก็ตกใจหมด
เด็กก็ร้องเด็กโตเนอะแปดขวบสองคนนั่งข้างหลัง

คือมาแล้วจังหวะมันรถตู้มันขวางขวางขวางเลนอยู่เนอะ
เราก็ตกใจ ก็แต่ก็พยายามหักหลบแต่ก็
คือหลบเยอะไม่ได้กลัวไปขึ้นฟุตบาท
แต่ก็ไม่พ้นก็เลยชน
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสภเกาะคา
และเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง
ร่วมกันตรวจสอบรถตู้คันที่เกิดเหตุ
จดทะเบียนกับทางขนส่งเอาไว้ในนามของบุคคล
เป็นรถตู้สิบเอ็ดที่นั่ง
แต่รถคันนี้ดัดแปลงค่ะ ครับ
เพิ่มเบาะเป็นสิบห้าที่นั่ง
แล้วก็พอไปตรวจสอบที่นั่งของผู้เสียชีวิตทั้งสามคนเนี่ยนะคะ
ผู้เสียชีวิตอยู่เบาะที่นั่งด้านหน้าข้างคนขับ
ศพคือนั่งหน้าสองคนแบบนี้นะคะ
นางสาวบุษกรแซ่หลิวอายุสิบเจ็ดปี

ส่วนอีกศพอยู่ที่เบาะนั่งด้านหลังติดกับประตูห้องโดยสาร
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่ายังไม่มั่นใจว่าอีกสองคนนะคะ
นางสาวชนทิชากับนางสาววิสุตรา
สองคนนี้นั่งอยู่ในจุดไหนกันแน่
ครับ แต่ก็ตามธรรมชาติของคนขับรถด้วยนะ อืม ค่ะ
พอจวนตัวก็ต้องหักออกหักขวาซ้ายก็เข้าพอดี

วันนี้ครอบครัวของนักศึกษาที่เสียชีวิตพร้อมด้วยอาจารย์และเพื่อน
ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากตำรวจและติดต่อขอรับศพที่โรงพยาบาล
แน่นอนค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศโศกเศร้านะคะ
โดยเฉพาะแม่ของนางสาวชนทิชาเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอร์
ร้องไห้ตลอดเวลาไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อาจารย์ของเทคโนโลยีหมู่บ้านครูจังหวัดลำพูนบอกว่า
นักศึกษาที่เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นนักศึกษาระดับชั้นปวช
เป็นนักกีฬาวอลเล็บบอลของสถาบันด้วยนะคะ
กำลังไปรับทุนการศึกษาที่กรุงเทพอะค่ะครับมีนายเตชินโพสต์
ครูผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลเป็นคนขับรถนะคะ
ที่ผ่านมาก็พานักศึกษาไปแข่งต่างจังหวัดเป็นประจำ
ทางสถาบันบอกว่าเสียใจมากยืนยันว่าจะดูแลครอบครัวของนักศึกษาผู้เสียชีวิต
และได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่ค่ะ นักศึกษาชายคนหนึ่งที่บาดเจ็บนะครับ
บอกว่ารถตู้ของสถาบันออกเดินทางจาก สถาบันที่ลำพูนตอนห้าทุ่ม
ก็จะไปรับทุนการศึกษาจากโครงการอาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติ
ซึ่งเทคโนโลยีหมู่บ้านครูมีนักศึกษาได้ทุนหกคนแต่มีเพื่อนเดินทางไปด้วย
ระหว่างทางก็นอนหลับแล้วนะมันก็จะตีหนึ่งแล้วก็นอนหลับหมดแล้ว
รู้สึกตัวอีกทีก็คือเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้ว
ด้านหลังเหรอ ด้านหลังสุด หลังสุดครับ ครับ แล้วแล้วแล้วตอนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
เรารู้สึกตัวไหม ไม่สะดุ้งตอนชนเสร็จแล้วครับ
รถหนักไหม พอชนเสร็จแล้วก็รู้สึกตัวแล้วรถเก่งมา
ชนท้ายอีกรอบ ครับ ไม่รู้ครับ อืม แต่ตอนที่เกิดนี่คือไม่รู้เลยว่า
ตื่นมาก็รู้สึกเจ็บหัวแล้วก็รถเก่งก็มาชนอีกรอบ
แล้วก็วิ่งออกจากรถเลยครับ อ๋องั้นแสดงว่าเพื่อนๆก็หลับหรือว่ายังไง ครับ
น่าจะหลับครับ เองไปรับทุนอะไรคะ ไอ้ฝีมือชนคนสร้างชาติครับ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ของ หกคน หกคนครับ
แต่ที่ไปนี่คือสิบห้า ที่เหลือไปกับอาจารย์

ความจริงเช้าวันนี้ต้องมาถึงกรุงเทพไงออกจากลำพูนห้าทุ่มนะ
คือตอนที่ออกจากลำพูนห้าทุ่มแล้วก็มาเข้าสู่ลำปางเนี่ยก็คงประมาณเที่ยงคืนเนี่ยนะ
มีหนึ่งในผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวบุษกรหรือว่าน้องยีปีเนี่ย

เขาได้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปของถนนแล้วก็ร้องเพลงไปด้วย
จะบอกว่าเนี่ยถึงลำปางแล้วนะ
คลิปนี้ส่งให้เพื่อนได้ชั่วโมงหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ประมาณตีหนึ่งพอดี

ซึ่งน้องบุษกรหรือว่าน้องยีปีเนี่ย

ไม่รู้จะเป็นเสียงร้องเพลงของน้องด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าก็มีเพื่อนร้องกันอยู่เนี่ย
แต่ว่าน้องคนที่ส่งคลิปให้เพื่อนเนี่ยเสียชีวิต
ค่ะเห็นภาพแบบนี้แล้ว มันสะเทือนใจมากนะ

พนักงานสอบสวนสพเกาะคาก็ต้องไปสอบสวน

เรื่องต้นก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหากับอาจารย์ที่ขับรถตู้
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม
คือขับรถกลางคืนเนี่ยถ้าไม่ชินเส้นทางจริงไม่มีประสบการณ์จริงเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าเลย

บ้านภรรยาผมอยู่นครศรีธรรมราชนะคุณเขียนมาสอนเชื่อไหม
ผมเคยลองขับรถจากกรุงเทพตอนกลางคืนออกห้าโมงเย็นกะว่าเออจะได้ประหยัดวัน
ครั้งเดียวในชีวิตแล้วผมไม่เอาอีกเลย คือแทบไม่รอดฮะ
คือมันทั้งง่วงแล้วยิ่งมืดมันยิ่งมันยิ่งช้านะ
ชวนง่วงไหนจะมืดไหนจะแสงไฟไหนจะอะไร